คุณผู้ชมครับทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
มีการเร่งแก้ปัญหาการให้บริการระบบปฐมภูมินะครับ
เพื่อให้ผู้เจ็บป่วยนั้นสามารถเข้าถึงการบริการได้สะดวกมากขึ้น
รวมทั้งเร่งแก้ปัญหาองค์รวมนะครับ
แล้วก็แก้ปัญหาความแออัดของโรงพยาบาลใหญ่ในเขตเมืองครับ
ติดตามจากบรรยายงานของคุณพัชรวรินพัชรประพานันท์ครับ
ถ้าไปที่โรงพยาบาลรัฐของโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะคะคือเราต้องใช้เวลาเป็นหนึ่งวันเงี้ยอะไรหรือครึ่งวันแต่ที่นี่นะเพราะพอดีเรามีอาชีพเป็นครูเอกชนแล้วโรงเรียนก็อยู่ใกล้ๆแล้วเราก็สามารถที่ว่างแล้วเรามาหาได้แล้วกลับไปทำสอนได้เงี้ย แล้วเขาก็บริการดีค่ะ บริการประทับใจมากค่ะ เสียงสะท้อนจากผู้ป่วยที่รับการรักษาที่ศูนย์แพทย์ชุมชน
โรงพยาบาลบุรีรัมย์สาขาหนึ่ง
ซึ่งเปิดบริการสุขภาพปฐมภูมิ
ด้วยแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวประชารัฐ
เชื่อมโยงผู้เชี่ยวชาญถึงประชาชน
และดูแลสุขภาพแบบองค์รวม

ส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค ฟื้นฟูสุขภาพบุคคลและครอบครัว
พร้อมดำเนินการตรวจเยี่ยมผู้ป่วยในทุกมิติสุขภาพ
นายแพทย์วิทวินฝักเจริญผลแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลบุรีรัมย์เปิดเผยว่า
ได้ให้บริการด้านสุขภาพแก่ผู้ป่วยโรคพื้นฐาน เช่น ไข้หวัด ฉีดวัคซีน ทำแผล เบาหวาน ความดันโลหิตสูง
ตรวจคัดกรองมะเร็งและส่งเสริมสุขภาพเพื่อลดการป่วย
และลดความแออัดในโรงพยาบาลใหญ่ในเขตเมือง
คนไข้เนี่ยประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเราสามารถให้การดูแลรักษาได้เบ็ดเสร็จในครั้งเดียวเนาะคือมาที่นี่ที่เดียว
นะครับจะมีคนไข้บางบางส่วนนะครับที่มีความซับซ้อนของโรค อันนี้เราก็จะส่งต่อผู้เชี่ยวชาญต่อในโรงพยาบาลนะครับ
ด้านนายแพทย์ปิยสกล สกลสัตยาธร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า
ตั้งเป้าให้คนไทย หนึ่ง ล้านครอบครัว มีแพทย์เวชศาสตร์ประจำครอบครัวดูแล ภายในปี สองพันห้าร้อย
เน้นบริการทุกคนทุกที่ทุกอย่างทุกเวลาด้วยเทคโนโลยี
และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประชาชนโดยที่อยู่ในแต่ละกลุ่ม
เนี่ยได้รับการดูแล ลงลึกพอสมควรทีเดียวทำให้การดูแลสุขภาพเนี่ยนะฮะได้ประโยชน์และได้ผลเป็นอย่างดียิ่ง
ข้อมูลจากสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์กระทรวงสาธารณสุข ปี สองพันห้า
เพียง หก เดือน มีผู้ป่วยรับบริการโรงพยาบาลทุกระดับกว่า สี่ร้อย ล้านครั้ง
เป็นผู้ป่วยในอีก หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น คน
ทำให้แพทย์มีเวลาจำกัดในการดูแลสุขภาพผู้ป่วยแบบองค์รวม
ในอนาคตกระทรวงสาธารณสุขตั้งเป้าให้คนไทยมีหมอประจำตัว
จัดทีมแพทย์ที่เกษียณอายุราชการอายุ หกสิบถึงหกสิบห้า ปี
ไปช่วยขยายศักยภาพด้านเวชศาสตร์ครอบครัวเพื่อปรับสมดุลแพทย์
ช่วยลดผู้ป่วยนอกไปที่โรงพยาบาลใหญ่
และเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการในระยะยาว
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน